นี่ยังมีไฟไหม้ต่อไม่จบเลยนะคะที่กรุงเทพ

ที่เคราะหร้ายก็คือว่ามีหญิงสูงวัยอายุเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ย

หนีออกมาไม่ทันถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
ตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะเป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ แปดสิบสองทับแปดสิบ
บนถนนเอกชัยเขตจอมทองนะคะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นครึ่ง

ไฟเนี่ยลุกโหมไหม้แล้วก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งจากชั้นลอย
แล้วก็เริ่มลามลงมาที่ชั้นล่างค่ะ
ชุดผจญเพลิงก็เร่งฉีดน้ำดับไฟนะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าได้ถึงจะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
ตรวจสอบเบื้องต้นที่โถงชั้นล่างค่ะ
พบศพของนางรุ่งนภารักโรจนกิจวัยเจ็ดสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของบ้านแล้วเธอก็ป่วยติดเตียงด้วย
เสียชีวิตเพราะสำลักควันนะคะ
แล้วก็ถูกไฟที่ลามมาที่เตียงเนี่ย
คลอกเสื้อผ้าแล้วก็ร่างกายประมาณ หกสิบ
กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรแล้วนะคะ
นายบุญเที่ยงเจริญพันธ์เขาเล่าให้ฟังนะเขาเป็นหนึ่งในผู้พักอาศัยบอกว่า
เขาเช่าห้องพักอยู่บนบ้านของผู้ตายที่อยู่ชั้นสามเดือนละสองพันบาท
ก่อนเกิดเหตุเขากับภรรยาเนี่ยกำลังจะเข้านอนอยู่แล้ว
รู้สึกว่ามันมีความร้อนเหมือนเป็นไอความร้อนระอุขึ้นมาจากข้างล่าง
ตกใจนะคะรีบคว้ามือถือแล้วจูงภรรยาวิ่งขึ้นดาดฟ้าก่อนเลย
แล้วก็ปีนกำแพงดาดฟ้าข้ามไปบ้านข้างหนีตายได้หวุดหวิดค่ะ
จะหลับอะ ควันมันขโมงขึ้น เราก็สำลักควัน ขึ้นจากชั้นล่าง ก็ไอ้ไปปลุกไอ้ปัญญาปลุกเมีย แม่ควันไฟไหม้ ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย จากชั้นล่างควันขึ้นจากชั้นล่าง อ่าแล้วไงต่อ
โทรศัพท์ก็
ศัพท์เครื่องเดียว แฟนก็ ตอนแรกจะวิ่งลงมาข้างล่าง ควันมันขโมง
แกก็ให้แฟนแกท่ามปีนสะแพงท่ามมามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แล้วก็ต้องสอบปากคำลูกชายของผู้ตายด้วยนะคะ

แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ปากคำเพราะว่ายังเสียใจอยู่เลยค่ะ วันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้น
กันนะคะเขาบอกว่าเมื่อคืนเขานอนอยู่ชั้นบนของบ้านปิดเสียงโทรศัพท์ไว้อยู่ๆมีคนมากดกริ่งเรียกบอกข้างบ้านไฟไหม้ไฟไหม้เขาก็รีบออกมาดูก็เห็นว่าหน้าบ้านล็อกกุญแจเอาไว้ก็เลยไม่สามารถเข้าไปข้างในได้
ตอนนั้นเขาบอกมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะเห็นแต่กลุ่มควันไฟสีดำ
แล้วก็เปลวไฟสีแดงที่ค่อยลามตามพื้นบ้านไปยังจุดต่าง
ก็รีบโทรเรียกดับเพลิงแล้วก็ให้คนไปเรียกรถดับเพลิงอีกครั้งหนึ่ง
สองทางเลยเพื่อความรวดเร็วอะค่ะ
แต่เห็นมันมันลามค่อยลามมา แล้วก็เรียกดับเพลิง
โทรเรียกดับเพลิงก็ ยังไม่ทันใจ
ก็เลยให้ลูกชายนี้ขี่มอไซค์ไปเรียกดับเพลิงอีกทีหนึ่ง
ขี่ไปเพราะดับเพลิงมันอยู่ไม่ไกลคือมองไม่เห็นแกหรอก
แต่มันเป็นควันควันมันขึ้นฟู้ขึ้นมา
แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันข้างนอกก็ล็อกประตู
เพราะว่าลูกชายเขาไปธุระไปไหนผมก็ไม่รู้นะ
คือเสียชีวิตแล้วลักษณะคือมือเกร็งงอ
ตามร่างกายก็มีแผลผู้พองจากความร้อนเสื้อผ้าก็ถูกไฟไหม้ไฟลามไปหมดเลย
แล้วก็พอไหม้ไปได้สักพักเนี่ยลูกชายผู้ตายก็เพิ่งจะเดินทางกลับมา
บอกว่าพอลูกชายเห็นสภาพแม่คือล้มลงไปกองกับพื้นเลยค่ะ
เปิดประตูได้อีกสายหนึ่งก็ลากเข้าข้าง
ก็ฉีดน้ำระดมฉีดข้างบนมาให้ลาม

นอนตัวนั่นหมดเลยพองพองไปนิดหมดเลย

แล้วก็มันเป็นลมอยู่นั่งเป็นลม

ก็บ้านเพื่อนไปก่อนช่วงนี้
ลูกชายเองตอนนี้ก็ต้องไปพักบ้านเพื่อนชั่วคราวก่อนนะคะ

ผู้อำนวยการเขตจอมทองนะคะลงพื้นที่ดูความเสียหายแล้ว
แล้วก็บอกว่าอาคารโครงสร้างเนี่ยยังคงแข็งแรงอยู่ไม่ได้กระทบกับผู้อาศัยคนอื่น
แล้วก็เบื้องต้นมีการมอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพไป สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ